เรื่องของการขนของผิดกฎหมาย

กลุ่มคนพวกนี้ทำงานช่วงไหนมากที่สุด

เพราะเจ้าหน้าที่ต้องไปทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ

แล้วก็มันก็เลยใช้ช่วงเวลาแบบนี้
แต่ครั้งนี้เราสูญเสียครับ
เพราะว่าตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดที่เชียงใหม่

แต่ถูกคนร้ายยิงท่านสารวัตรสืบสวนเสียชีวิตหนึ่งนาย

ยาบ้าไว้เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ล้านกว่าเม็ดไปดูตอนเขาไล่ล่า

เล่าเรื่องและความรู้สึกได้ส่วนหนึ่งแล้ว

หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
รถกระบะสีดำนะฮะเป็นของคนร้ายครับ
ที่ขับหนีการจับกลุ่มไปจนมุมอยู่ที่ถนนบ้านโป่งผาบ้านจะโต๊ะ

คือหน้ารถเนี่ยมีรอยกระสุนถูกยิงพลุนเลยนะ
ยางรถเนี่ยถูกยิงแตกสามเส้นแล้วก็พบปลอก
ขอไปฮะกระสอบสีฟ้ายี่สิบเอ็ดกระสอบ
รวมยาบ้ากว่า สี่ ล้านเมตรครับ ถ้านับถ้วนๆนะ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเมตร
ส่วนคนในรถหนีไปได้ฮะเนี่ยที่ที่เห็นนะครับ
คือมันเป็นกระสอบที่ดัดแปลงเป็นเปล้เป็นเป้พร้อมสะพาย
สะพายปั๊บพร้อมเดินนะฮะการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับ
สืบเนื่องจากมีการสืบสวนสอบสวนนะครับจนทราบว่ามีแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ย
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดน
ท่านสารวัตรสืบสวนสพฝางนะครับท่านชื่อว่าสารวัตรบอล
เป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดด้วยท่านนำกำลังออกไปสกัดจับ
ขณะขับรถไปตามเส้นทางบ้านโป่งไฮถนนโชตนาบ้านท่าตอน
พบรถกระบะคันต้องสงสัยก็เลยขอตรวจค้น มันหนีฮะ
ขับหนีก่อนเลยเจ้าหน้าที่จึงติดตามไล่ล่าแต่คนร้ายนะครับ
ใช้ปืนสงครามยิงใส่รถเจ้าหน้าที่หลายนัดได้ยินเสียงไปแล้ว
น่ากลัวจริงจริงกระสุนเข้าที่ไหล่ซ้ายลำตัวข้างซ้าย
และขาของพันธบตรีพิบูลพันธ์ คือท่านนั่งมาในรถได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีดาบตำรวจยันยงอุดคำอ้ายเป็นคนขับ
เจ้าหน้าที่เลยขอกำลังเสริมครับแล้วก็รีบนำตัวท่านพันตำรวจตรี
พิบูลพันธ์ส่งโรงพยาบาลฝาง โอ้แต่ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะ
นี่คือวีรบุรุษของเรานะฮะสูญเสีย
ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับพลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เรียกประชุมผู้กำกับการสภแม่อาย
ท่านผู้กำกับการสภ.ฝางวางแผนจะล่าตัวให้ได้คนร้าย
ผลตำรวจตรีธวัชชัยนะครับเปิดเผยบอกว่า
จุดที่ตำรวจยิงประทะกับแก๊งค้ายาเนี่ยนะแล้วจุดหนีเนี่ย
มันเป็นหมู่บ้านในหุบเขาลึกครับ ใกล้แนวตะเข็บชายแดน
คาดว่ากลุ่มคนร้ายนี้เป็นกลุ่มค้ายากลุ่มว้าและกลุ่มมูเซอร์
มีประมาณห้าคนได้ ล่าสุดนะครับตรวจค้นเพิ่มเติมที่รถกระบะของคนร้าย
เจอยาบ้าอีกหนึ่งกระสอบนะฮะก็คือสองแสนเมตรรวมแล้วตอนนี้นะ
กว่าสี่ล้านสามแสนเมตรแล้วนะ นะฮะขณะนี้นะครับ ค่ะ
ตำรวจสนที่ กำลังกับทหารและฝ่ายปกครองครับช่วยกันไล่ล่าปิดล้อม นี่
พื้นที่แนวป่าเขาเส้นทางหมู่บ้านกดดันกดดันติดตามไล่ล่า
คนร้ายกลุ่มนี้อยู่ครับ ผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจตรีพิบูลพันธ์
ท่านเป็นคนดีฮะข้อมูลบอกเลยท่านเป็นคนดีทำงานจริงจังเข้มแข็ง
จะมีการจัดสวัสดิการดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่
และจะเสนอขอบำเน็จความชอบ ห้า ชั้นยศ เจ็ด ขั้นเงินเดือน ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับตำรวจผู้เสียสละนายนี้ครับ
แล้วก็ขอสะดุดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะ
ที่นี้ด้วยนะคะโอ้โหยาบ้าสี่ล้านกว่าเม็ดนี่
ไม่รู้จะไปสร้างความเสียหายให้กี่ครอบครัวนะคะ
ท่านทำงานด้วยความกล้าหาญจริงนะคะ